ทีนี้อย่างเรื่องของแผลเนี่ยคุณผู้ชมที่เราบอกไปว่าแผลที่มันใหญ่ที่สุดคือแผลที่ขาขวาด้านใน
สรุปคือมันไม่ได้ลึกถึงกระดูกมันอยู่ถึงเส้นเอ็น
แต่ทีนี้คนก็คนก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเอ๊ะแผลนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้าง
นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะเพราะว่าเขามีการพิสูจน์เลยคุณ
อะไรบ้างล่ะใบพัดเรือฟินของเรือ
แน่นอนค่ะเราพาคุณผู้ชมไปเจอกับพี่บอลพี่บอลธนกฤษที่เป็นเจ้าของ
เมื่อวานทีมข่าวไปหาพี่ธนกฤษพี่บอลเนี่ยแหละค่ะ
ก็ให้ช่วยวิเคราะห์แหละว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม
บาดแผลที่บริเวณขาขวาด้านในของคุณตังโม
มันจะเกิดมาจากฟินเรือหรือว่าใบพัดเรือ
ทีนี้คุณบอลเนี่ยพาไปดูดูตรงฟินเรือเลย
ต้องบอกก่อนนะว่าเรือลำที่พาไปดูเนี่ยไม่ใช่ลำที่เกิดเหตุ
แต่ว่ารักษณะของฟินมันคล้ายกับลำที่เกิดเหตุ
สิ่งที่เราอยากไปดูก็คือเรื่องของความคม
ความคมของทั้งฟินเรือหรือว่าหางเสือกับความคมของใบพัด
อยากรู้ว่ามันคมขนาดไหนมันตัดอะไรขาดได้บ้าง
เพราะเอาจริงดิฉันยังจำได้อยู่เลยทนายตั้ม
เป็นคนโพสต์ภาพของฟินเรือแล้วก็บอกว่า
บาดแผลมันอาจจะเกิดจากฟินเรือได้ไหม
นี่ค่ะตอนที่เดินไปดูฟินเรือกัน
ถามว่าฟินเรือเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไร
มันเป็นส่วนที่คอยป้องกันใบพัดเรือ
ไม่ให้ใบพัดเรือไปชนกับวัตถุต่างที่มันอยู่ใต้น้ำ
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมฟินของเรือ
มันจะเป็นลักษณะสรรแล้วก็มนต์

คุณบอลบอกว่าผมไม่เชื่อว่าแผลที่ขาของคุณตังโม
จะมาจากฟินเรืออันนี้ส่วนใบพัดนะคะ
แล้วก็ส่วนฟินคืออยู่ด้านล่างนะ
ทีนี้การทดลองแบบแรกลองแบบไหนก่อนล่ะ
เอามือไปสัมผัสรูปเลย
รูปคมระหว่างฟินเรือกับใบพัดเรือ

ใบพัดเรือคมกว่าค่ะคุณผู้ชม

ทีนี้ทดสอบอีกอย่างหนึ่ง
เอาเชือกฟางเชือกฟางมาถู

แล้วก็เชือกแบบทบสี่เส้นดูสิ

มันขาดแบบขาดง่ายมากอะค่ะ
แต่ว่าเวลาที่ถูกับฟินเรือเนี่ย
คือมันยากกว่า
เท่ากับใบพัดมันคมกว่าฟินเรือแหละ
ใช่ค่ะทีนี้คุณบอลเขาก็เลยบอกว่า
จริงนะถ้าเกิดถามในมุมผมเนี่ย

ทั้งแบบเชือกฟางสี่ทบเชือกฟางหนึ่งทบ
เอาถูกับฟินด้วยถูกับใบพัดด้วย

ใช่ค่ะเห็นไหมออกแรงอยู่สักพักนึงเลยค่ะ

จะฟันเข้าที่ขาของคุณตังโมแล้วก็เป็นแผลขนาดนั้น
เออแต่ถ้าเกิดว่าจะสรุปว่าเอ๊ะเป็นใบพัดเรือเลยหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณบอลบอกว่า
ถ้าเกิดโดนใบพัดจริงเห็นไหมใบพัดมันต้องหมุนอยู่ตลอดไง

ยกเว้นแต่ว่าตอนนั้นเรือหยุดนิ่งหรือเปล่า
ใบพัดไม่ได้ทำงานหรือเปล่าถึงจะเป็นแผลแบบนั้น
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราเห็นในหลายมุมหลายจุดเลยนะ
เราก็จะเห็นว่าเรือมันแล่นอยู่ตลอดเวลาเลย
มีการวนมาหาแบบสิบแปดรอบแบบนี้
มันก็ไม่มีช็อตไหนที่เรือหยุดสนิทเรือจอด
ทีนี้ถามคุณบอลว่าเอ๊ะแล้วจุดที่ตกเรือ
มันจะเกี่ยวกับแผลไหม
ถ้าเกิดว่าตกจากด้านหน้าเรือแล้วก็โดนเรือชน
ก่อนจะมาถูกใบพัดเรือเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะ

เพราะว่าอะไรอะมีทั้งชุดคลุมเอ่ยเสื้อผ้าผ้าคลุมต่าง
มันต้องโดนใบพัดดูดอันนี้คือสิ่งที่คุณบอลบอก

ถ้าตกจากหน้าเรือนะทิศทางการไหลของร่างคุณตังโม

นี่เข้ามาทางนี้เห็นไหมคะพอใต้ท้องเรือ
ถูกดูดเข้าไป อาจจะโดนใบพัดหรืออาจจะโดนฟินนะครับ ตกจากหน้า ใช่ค่ะ อันนี้ เรือ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าตกจากข้างเรือบ้างคุณผู้ชม
ตกจากข้างเรือเนี่ยคุณบอลบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
ที่จะถูกดูดไปส่วนใบพัด
เพราะว่าเวลาตกจากด้านข้างเรือเนี่ยน้ำก็ต้องดันออกจากตัวเรือ
เอาฟังเสียงคุณบอลอธิบายตรงนี้หน่อยค่ะ
สิ่งที่คมที่สุดก็คือตรงสันใบเท่านั้นเอง
ที่จะสามารถทำให้มันเกิดบาดแผลได้นะครับ
เพราะเชื่อว่าเพราะบริเวณตรงอื่นมันไม่มีคมเลย
ต่อให้ตกแรงขนาดไหนโอกาสที่จะทำให้เกิดแผลใหญ่ขนาดนั้น

ผมยังมั่นใจว่าใบพัดต้องไม่ทำงานก่อนอันดับแรก

จินตนาการว่าคนตกมาในแนวตั้งเอาขาลงมาก่อน
ใบพัดอยู่ในตำแหน่งนี้พอดีแล้วก็รูดปุ๊บ บาดออกไป
เพราะว่าถ้าจะโดนฟินฟินมันห่างกับแค่ใบพัด

โอกาสที่เสื้อผ้าหรืออะไรที่จะมาพันโดนใบพัดเนี่ยมัน

เพราะว่าจะโดนบาดฟึดแล้วแยกออกจากกันเนี่ยโอ้โหยากมาก
นี่ค่ะไหนไปถึงที่อู่จอดเรือแล้ว
ตรวจสอบเรื่องใบพัดเรื่องฟินไปแล้ว
ก็ต้องถามถึงเหล็กเสียบทุ่นหน่อยคุณผู้ชม
เพราะเอาจริงนะเหล็กเสียบทุ่นเนี่ยหลายคนตั้งข้อสงสัย

คุณจ๊อปพยายามที่จะจับทุ่นก่อนจะเข้าฝั่งเหล็กเสียบทุ่น

จะไปทิ่มจะไปแทงถูกหางคุณตังโมใต้น้ำ
ตอนที่คุณตังโมพยายามตะเกียกตะกายจะช่วยเหลือตัวเองอยู่

เหล็กเสียบทุ่นเรือลำนี้นี่พานักข่าวไปดูเลยค่ะ
ลักษณะคุณดูสิมันจะเป็นเหมือนกับเหล็กเล็กเป็นเล็ก

เหล็กเล็กนี้จะเสียบขาคุณตังโม

ไว้เสียบกับรูแบบนี้แล้วก็แขวนทุ่นนะฮะ
ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแผลที่ขาขนาดใหญ่

ทีนี้อีกคนนึงที่ออกมาแสงความคิดเห็นนะครับ

ก็คือหนึ่งในสี่ของคนที่ดูแลคดีแตงโมด้วย

ทนายเดชาทนายตั้มทนายรณรงค์ทนายรัชพล
แล้วก็ทนายหลักคือทนายกิจสนะนะฮะ

บอกโอ้โหคดีคุณแตงโมเป็นคดีใหญ่มากนะฮะ
แต่ทำไมถึงใช้หมอนิติเวศเนี่ย
น้อยกว่าคดีอื่นนะครับ
โดยทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
เปรียบเทียบการชนะสูตรศพคุณแตงโมนิดา
กับคดีของเด็กชายชาวเมียนมาวัยสองขวบ
ที่เสียชีวิตในไร่อ้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อปีหกหนึ่งจำคดีนั้นได้ไหมฮะ
คดีเด็กชายซูลุยพิวนะครับ

ใช้ถึงสามคนในการผ่าพิสูจน์ครั้งแรก
แตกต่างจากคดีของคุณแตงโมที่ถือว่าเป็นคดีใหญ่

แต่กลับใช้แพทย์นิติเวศผ่าเพียงคนเดียว
และกว่าจะส่งไปผ่าที่อื่นต้องใช้เวลานานอีกหลายวัน
ซึ่งเป็นเหตุให้สังคมรู้สึกคาใจเป็นอย่างมากนะครับ
ในคดีใหญ่ๆนะอย่างหลายปีก่อน
มีคดีสุริผิวเด็กพม่าที่สถานทูตพม่ามาตามเอง
คดีนั้นเนี่ยทางผู้การจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช้หมอนิติเวชสามคนนะในการผ่าครั้งแรก
สังเกตดีๆนะสามคนในการผ่าครั้งแรก
เพื่อเก็บหลักฐานทุกอย่างจากจากตัวเด็ก

แต่ในคดีนี้ซึ่งคนสนใจมากและไม่แพ้กันเลยเนี่ย
กับใช้หมอนิติเวศคนเดียวในการผ่า
แล้วก็ยื้อเวลามาครึ่งเดือน

จริงแล้วในการเก็บหลักฐานของการผ่าศพ

เพื่อให้มีความเป็นอิสระ
สังคมเขาก็คาใจว่าเอ๊ะบางครั้งเนี่ยพยานบนเรือเนี่ย

ว่าเขาเกิดอาการหลอนยาแล้วไปฆ่าคุณแตงโม
ซะไอ้ตรงนี้ตำรวจก็ทำไม่เคลียร์

ซึ่งมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมก็ได้
นี่ฮะคือทนายรณรงค์ก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้นะครับ
และยังพูดถึงกรณีที่พลตำรวจโทอำนวยนิมมโน
กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
โพสต์ถึงกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ว่าไปกันใหญ่แล้วสนุกสนานประดุษละครโทรทัศน์ก็ไม่ปาน
เรื่องนี้ทนายรณรงค์โต้กลับเลยนะครับ
บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความรอบครอบตั้งแต่ต้น
สังคมก็ไม่ออกมาแสดงความกังขาแบบนี้หรอกนะฮะ
ส่วนกรณีบาดแผลของคุณแตงโม
ระบุว่าเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตนั้นนะครับ
ทนายรณรงค์มองว่าเรื่องนี้สำคัญกับคดีมาก
เพราะช่วงที่ผ่านมาก็มุ่งไปที่บาดแผล
เกิดจากใบพัดหรือฟินเรือเพียงสองอย่างเท่านั้นเอง
ซึ่งมันอาจจะเป็นการชี้นำการสอบสวนมากเกินไป
จึงอยากให้ตำรวจไปหาความ
ความเป็นไปได้นะของวัตถุอย่างที่สามเอ่ยอย่างที่สี่เอ่ยได้ไหมไม่ใช่แค่ใบพัดหรือฟินเรือได้ไหมที่อาจจะทำให้เกิดบาดแผลของคุณแตงโมได้เหมือนกัน
อยู่นะฮะสำหรับการคลี่คลายคดีเราก็พยายามพูดถึงเรื่องของทั้งผลชนะสูตรแล้วก็เรื่องของทางคดีให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน